บ้านเนี่ยไปเจอกับรังปลวกแปลกอยู่ในสวน
แปลกแปลกแค่ไหนก็รีบไปตามดูหน่อยจ้า

นี่คืออย่าไปเดินใกล้นะมันอาจจะสั่นสะเทือน

คือหมู่หกตำบลตุ่นอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
จอมปลวกสร้างรังสูงกว่าหนึ่งเมตร
แต่ส่วนที่มันประหลาดก็คือตรงยอดเห็นไหม
มันแตกยอดขึ้นไปเป็นเหมือนลักษณะยอดเล็ก
กบางสูงชันไปเลย
จอมปลวกนี้อยู่บริเวณสวนป่าไผ่รวกบนเขาท้ายหมู่บ้าน
ไม่ใช่แค่ลักษณะของจอมปลวกที่แปลก
เขาร่ำลือกันอีกว่าให้โชคให้ลาบกับเจ้าของงวดมาแล้ว

งานนี้คู่หูเมืองพยาวไปสิคะ
มาแล้วคู่สีเมืองพยาว
เอาทูบไปละอันนี้แบ่งทูบกันกราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อหน่อย
พี่เขาว่าไงเห็นไหมอะเห็นไหมล่ะไอ้ที่ขอเห็นไหมบอกหน่อยได้ไหม

ก็นั่นไงไม่เห็นอะไรเลยนอกจากจอมปลวกกับพี่สองคนที่ไปทำข่าวนะ
เอาเป็นว่าความเชื่อของจอมปลวกมันก็ยังคงมีอยู่นะแต่ว่าความเป็นไปได้ตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็เกิดขึ้นได้
ปลวกมันก็มักทำรังแปลกรูปทรงต่างนานา
แต่พี่คู่ซีเมืองพยาวเนี่ยเขาก็ไปดูไอ้ข่าวแปลกอย่างนี้บ่อยนะ
จริงอยากจะถามเขาเหมือนกันนะเคยได้โชคได้ลาบบ้างไหมเวลาไปกราบไหว้ไปอะไรพวกนี้
ถามหน่อยถามจริง ไปทำข่าวคนได้โชคได้ลาบแล้วตัวพี่เองได้ เคยได้บ้างไหม
คือไอ้คนที่ได้มันมีนะ พี่พี่ลองพี่ลองสัมภาษณ์ตัวเองก็ได้ แต่ว่า ไอ้คนที่ได้มีนะ แต่ไม่ได้อยู่ที่พะเยา
อยู่ไหนอะ ใครอะ อยู่ในสตูดิโอเราเนี่ย เนี่ยไปที่พะเยาแล้วได้
คุณได้โชคได้ลาบ คุณนุกกี้เนี่ยนุกกี้ช่างภาพในสตูดิโอไอ้กล้องนี้แหละ